พาคุณผู้ชมไปดูปัญหาสุดคลาสสิกจริงนะคะสำหรับปัญหาเพื่อนบ้าน
บ้านอยู่ติดกันที่สำคัญเพื่อนบ้านสองหลังนี้เนี่ย
เป็นญาติกันด้วยเป็นญาติกันอยู่บ้านติดกัน
เป็นจังหวะเปิดประตูออกมารับลมเปิดเอาขออภัยเปิดหน้าต่าง อืม
มารับลมอ้าวหันไปหลังนู้นเปิดหน้าต่างมาเจอกันพอดีเลย
ก็ทักกันสิ เออทะเลาะกันค่ะทะเลาะกันเฉยเลย
ด่าตะโกนด่ากันเลยแล้วล่าสุดคว้าท่อนเหล็กมาจะฟาดกันแล้วค่ะ
พักแทรกมึงจะตีลูกกูไว้ต่อ ตรงไหนไม้อะไรตรงไหน
แต่เมื่อกี้ ถือมา ไง เนี่ย แม่มึงมาถือเนี่ย ถือ อะไร ลากมามึง ลากมา ถือ มึง นี่แหละมึงอย่ามา มึงลากมามึง ทำไมมึงจะแม่ เหยียบขา

เหยียบพระ อ้าว ไฟขาดด้วย นี่ มึงลากมามึง ลากมามึงจะมา

โกนด่าเอาใครให้ของลับยังไงไม่รู้
แต่ตีกันแบบเหมือนเนี่ย
ท่อนเหล็กอันเบอร์เลอร์เบอร์เทอร์เลยค่ะนี่
เราเลยบอกเดี๋ยวขอคุยกับคนที่เป็นคนถ่ายคลิปนี้หน่อยแล้วกัน

คุณพงศกรหรือคุณป๊อปค่ะเขาบอกว่า

อยู่ติดกันริมน้ำที่ตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ

เขาบอกสามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
อุตส่าห์เปิดหน้าต่างข้างบ้านเพื่อจะออกไปรับลมล้างหน้าซะหน่อย
คู่กรณีเปิดหน้าต่างมาเจอกันพอดี
แต่จังหวะที่เขาเปิดหน้าต่างออกมารับลมเนี่ย
เป็นจังหวะเขาเคาะหนังสติ๊กคล้ายประหลัดขิก

อยู่เพื่อนบ้านเปิดหน้าต่างอีกบานเลยแล้วตะโกนด่า

เคาะอยู่ที่ข้างฝาบ้านอะอืม
ฝั่งเพื่อนบ้านที่เปิดมาเจอพอดีก็รู้สึกเหมือนกับว่า
เอ๊ะมาเคาะประหลัดขิกใส่เขาทำไม

แล้วมีการให้ของลับอะไรอย่างนี้

คราวนี้ตัวเขาเนี่ยขับเรือผ่านหน้าบ้าน

หลังจากนั้นเถียงกันอีกเป็นยกที่สอง
จนเมื่อวานนี้ยกที่๓
ตัวเขากับแฟนเขาแล้วก็แม่จะไปรับลูกหลังเลิกเรียนตอนเย็น

เขาบอกว่าก็เนี่ยพี่ดูตามคลิปเลยเห็นไหมล่ะ
เขาหยิบท่อนเหล็กมาเหมือนจะทำร้ายเลยอะ
เนี่ยเดี๋ยวจะไปแจ้งความแล้วเพราะไม่ไหวแล้ว

มันใกล้โรงเรียนมันใกล้จะปล่อยแล้ว อืม
ผมจะเดินหลีกไปเขาก็เดินแบบเดินอ้อมมาจะ
จะมาหาเรื่องจะมาดึงจะมาดึงคอเสื้อ
จะมาแบบท้าต่อยจะท้าให้ต่อยกับเขาให้ได้
ผมก็อยากให้กลับมาคืนดี
คงเป็นไปไม่ได้หรอก
เพราะบ้านเขาแต่ละคน
พูดอย่างทำอย่าง มีกล้อง
วงจรปิดบันทึกไว้ก็บอกว่าเปล่าไม่ได้ทำ
ด่าตะโกนด่ามาสี่ทุ่มห้าทุ่มเลิกงานกลับมา

ไปถึงโรงพักก็บอกว่าเขาไม่ได้ด่า เนี่ย
มันอัดอั้นตันใจหรือยังไง ง่วงหรือเปล่า หรือร้องไห้ น้ำตาซึม
น่าจะร้องไห้คือจริงเขาบอกว่ามันอัดอั้นอะ
เพราะว่าคือยังไงล่ะก็เป็นญาติกันแล้วจริงเนี่ย
ปัญหาไม่ได้เพิ่งมีสามครั้งที่เถียงกันนะ
มีมาห้าปีหกปีแล้วถึงขั้นต้องติดกล้องวงจรปิดที่บ้านอะ
เพื่อเป็นหลักฐานแล้วเมื่อกี้เขาเล่าไงที่บอกว่ากลับมาบ้านสี่ห้าทุ่ม

เนี่ยดึกดื่นค่ำคืนก็ตะโกนด่ากันนะคะ
อยู่ใกล้กันแต่ก็ไม่เดินมาคุยกันนะตะโกนด่ากัน

ไม่รู้เหมือนกันน่ะเออน่ะมาแล้วน่ะต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะ

ใช่เราเลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวผมเป็นตัวกลางนักข่าวเรานะ
เดี๋ยวเป็นตัวกลางเดี๋ยวไปถามคู่กรณีด้วย
จะได้รู้เรื่องโดยรอบแต่คุณพงศกรบอกว่า
ผมไม่ไม่กล้าพาไปอะ เอาเหรอ
คือแต่ละบ้านเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีท่าน้ำของตัวเอง

ถ้าจะพาไปหาเนี่ยต้องขับเรือไปส่ง
เพราะเดี๋ยวขับเรือเข้าเขตท่าน้ำเขาเดี๋ยวมีปัญหาอีก

ไม่รู้จะขับไปหาบ้านอีกหลังนึงยังไงเหมือนกัน
จริงถ้าทางอีกฝั่งหนึ่งอยากจะชี้แจงเนี่ย
ช่วยติดต่อมาหน่อยเราอยากฟังความทั้งสองข้างเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ปัญหาจริงมันคงไม่ใช่แค่เปิดหน้าต่างมาเจอกัน
แล้วก็ทุ่มเถียงกันหรอกมันน่าจะมีอะไรมากกว่านั้น